เดี๋ยวเรามีสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันว่าแต่ละนัดเป็นอย่างไรนะ
ครับเกมแรกที่เราเห็นนะครับบนหน้าจอก็คือฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์ครับ
หรือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกอเดิม
ก็นี่ครับเหตุการณ์สำคัญนะครับได้ใช้จนได้ในเกมนี้
ตอนแรกเหมือนจะไม่ได้ใช้แล้วแต่สุดท้ายครับ
ปียพลผานิชกุลนะครับผู้เล่นของเชียงรายเสื้อส้ม
ซึ่งก็มองว่าชักศอกตอนแรกแต่ไม่ชัวร์เลยไปดูภาพ

ก็ควักเลยครับควักแบงค์ร้อยให้

อย่างเป็นทางการนาทีที่แปดสิบเจ็ดครับตอนนั้น
ครับแล้วจากนั้นนะครับในวันที่สิบมีนาคม
เกมไทยลีกคือลีกฟุตบอลสูงสุดของไทยนะครับ
ก็มีจังหวะเล่นนอกเกมนาทีที่สิบเจ็ดนะครับ
เป็นการปะทะกันของเฟเดริกเมนดีกองหน้า
เกมนี้นะครับผู้ตัดสินคนเดิมเลย
ดูครับเพื่อความชัดเจนก่อนที่จะมาตัดสินนะครับ
แล้วก็ตัดสินให้ใบแดงให้กับชะนินนะครับ

แล้วก็เหมือนจะเป็นจังหวะต่อเนื่อง
เหมือนเป็นหมัดชกอะ
อ่าใช่คือมันจะเป็นกล้องอีกมุมหนึ่ง
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นกล้องหลังประตูหรืออะไรสักอย่าง
คือมันเหมือนกับว่า กล้องมุมมุมหลักเนี่ย
มันมองไม่ทันเพราะว่ามันจับไปทางอื่นแล้วเนี่ยครับ
ต้องมาดูมุมหลังเนี่ยคือมันอาจจะยังไม่ชัด
แต่เราดูเห็นปฏิกิริยาของผู้รักษาประตูเนี่ย
มันเหมือนมีหมัดพุ่งออกไปชนเข้าที่หน้าอก

นี่แหละครับคือเหตุผลที่กรรมการให้เป็นใบแดงไล่ออกนะครับ
ก็เป็นใบแดงที่สองนะครับ

จังหวะแรกนาทีสามสิบเอ็ดลูเคียนนะครับ
กองหน้าของทางพัทยาไปโดนเอกไทยสำเร

แต่ว่าในภาพเนี่ยดึงแล้วอาจจะยังไม่ชัด

พอไปดูภาพปุ๊บเจตนาคุณต้องการดึงนี่
ผู้ตัดสินตอนแรกไม่ให้จุดโทษ
ให้เป็นลูกจุดโทษนะครับ

จังหวะนี้เนี่ยหลุดเข้ามาแล้วก็โดนกระแทกล้มลงไป
กรรมการให้เป็นลูกจุดโทษนะ

ปฏิกิริยาของผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วย

จากภาพที่เห็นผู้สินก็เห็นมุมเดียวกับเราในหน้าจอเลย ครับ

เจตนาการเล่นคือจะขวาง
ทางชายวัดศรีนาวงศ์จะขวานวันแดนลุยส์ก็เลยดูซะ

ให้จุดโทษตามเดินกับที่ตัวเขาเองเนี่ย

เกมเดียวใช้ถึงสองครั้งนะสำหรับเกมนี้

ตีเสมอ สองสอง แล้วแบงคอกเนี่ยก็แซงชนะในเกมนั้นไป สี่ต่อ

ดูภาพไปด้วยแล้วก็ดูซิว่ามันควรจะเป็น

ใช่คือจุดโทษบางครั้งใช้แล้วเราเห็นภาพช้า
เราก็ดูเอ๊ะมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะ

แบบเราเหมือนกันนะครับเขามีเวลาในการคิดนะครับ

โอ้โหตอนนั้นก็ลุ้นหนีบ๊วยกันยังไม่ชนะด้วยกันทั้งคู่

นาทีเจ็ดสิบสองผู้ตัดสินนะครับวิวัฒน์จำปาอ่อน

จังหวะที่เขาลุยเข้าไปเนี่ยเขากระโดดก่อน อ่า

เนี่ยครับโดนสองคนเข้าปะทะ
แต่ก็มองว่าถูกขวางนั่นแหละ

แล้วแบกนางรีก็ยิงจังหวะนี้ตีเสมอ

เอาล่ะวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมครับ
เกมต่อไปครับเป็นเกมไทยลีกที่สุพรรณบุรี

นะครับเมื่อโรมูโลกองหน้าของสุพรรณพยายามพาบอลหนี
แต่เหมือนมือมันสะบัดไปสะบัดมา

ไล่โรมูโลออกจากสนามครับ

แล้วก็เขาเรียกว่าเอามือทรงตัวถูกไหม

แล้วก็ความตั้งใจเจตนาของผู้เล่นพอสมควรเลยนะครับ

อันนี้เพิ่งผ่านมาเลยสามสิบเอ็ด

ชัยนาฏเปิดบ้านแพ้นครราชศรีมาหนึ่งต่อ

หมายเลขสิบอดีตเตะของลิเวอร์พูลนะครับ ครับ
กองหน้าชัยนาฏล้มลงไปกองกับพื้นผู้สิน

แล้วก็เกมนี้ต้องหยุดไปนานพอสมควรเลยนะ
เพราะมันเป็นช่วงท้ายเกมเป็นช่วงที่บีบมาก

ให้ใบเหลืองกับปองโกแล้วจาก
นั้นให้ใบแดงกับอีวอนแจ

คือตอนแรกเหมือนเขาชี้ที่จุดโทษนะ

คือกลายว่าให้เหลืองกับทางโปงโกก่อนเนี่ยครับ
อันนี้เป็นมุมนะครับที่เกิดขึ้น

งั้นเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนว่าทำไมกรรมการให้แบบนี้
ให้ใบเหลืองปองโกคือมองว่าปองโกไปฟาวก่อน
เหยียบทางด้านอีวันแจก่อน

ปองโกก็เลยแบบนี้กลายเป็นว่าให้ฟา
กับทาง ชัยทางด้าน เนี่ย ชัยนาทก่อน ปงโกไงปงโกเป็นคนทำเป็นคนทำฟาวล์เพราะว่ามันอยู่ในเขตโทษตอนนั้นเนี่ยปงโกก็ทำเกมบุกขึ้นไปไง ก็คือให้ฟาวล์กับทางด้านนครราชสีมาไง ใช่ไหม อ่าถูกต้อง ก็กลายเป็นเสียสิทธิ์ไปไง

ครับ แล้วก็มีเหตุการณ์

กรรมการออกจากสนามไม่ได้คุณวรปัตรวุ่นวายเลย
ก็มันก็มีเสียงมาในถ่ายละสดอยู่แล้วนะ
ว่ามีแฟนด้วยไม่พอใจ
แล้วก็ทางประธานสโมสรด้วยนะครับ

จังหวะนี้สุดท้ายเขาออกมานะครับ

คือเขามองว่านะครับก่อนจะเกิดปัญหาในเขตโทษเนี่ย

ใช้ศอกกระแทกด้านหลังของโปงโกก่อน

ใช่แล้วสุดท้ายมันไปต่อเนื่องในกรอบเขตโทษที่เราเห็นกันไง
ก็เลยกลายว่าเขาบอกว่าอ้าวแล้วทำไมคุณไม่ไปมองจังหวะ
ก่อนที่จะเกิดเกิดเคสนี้เกิดการทะเลาะกันในกรอบเขตโทษ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันคนละเหตุการณ์กัน
แล้วก็ได้รับคำอธิบายจากกรรมการสุดท้ายก็แยกย้ายกันได้
ใช่เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยจังหวะนั้นอย่างที่เราคุยกัน
แต่พอสุดท้ายมันไปเกิดข้างในกรอบเขตโทษมันคืออีกเคสหนึ่งไปแล้ว

นี่ครับสิบวินาทีก่อนเกิดเหตุการณ์นั้นว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้คุณผู้ชมดูใกล้นะ

นี่คือเหตุการณ์สักสิบวิก่อนที่จะมีการฟาวกันในกรอบเขตโทษ
นี่จังหวะนี้คืออีวอนแจไปชนก่อน

เหมือนไปเบียดไปชนปองโกก่อน

แต่ว่าใกล้อาจจะมีทรงมีศอกนี่เราก็ไม่เห็นใช่ไหมครับ
แต่เขามองอย่างนั้นเขาเห็นว่าโมงโกโดนสะกิดก่อน

นี่คือจังหวะที่ปองโกไปสะกิดต่อกับอีวอนแจในกรอบเขตโทษ
แล้วสุดท้ายไปน็อตหลุดเตะใส่ปองโก
คือถ้ามองแบบนี้มันอาจจะต้องลักษณะคือต้องแยกเคสนะคุณวรปัต

คือถ้ามองว่าอีวันแจไปชนปองโกก่อนนอกกรอบเขตโทษตรงนั้นเนี่ย
ถ้าจะให้ฟาวนะมันไม่ใช่ลูกโทษอยู่แล้ว
มันต้องเป็นฟรีคลิกนอกกรอบถูกไหม
ซึ่งก็อยู่ที่ตัวโปงโกยว่าโปงโกยจะทิ้งตัวจากจังหวะโดนสอกนั้นหรือเปล่า
จังหวะนั้นกรรมการเขามองผ่านไปแล้วไง

แล้วก็คือการตัดสินของกรรมการในเกมนี้ที่มองว่าเป็นปัญหา
คือเขาตัดสินเอาเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรอบเขตโทษ